ลำเพลินวงศกรนี่วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความน่าเอ็นดูแบบม่วน
ของหนุ่มลำเพลินกันหน่อยก่อนหน้านี้เขาไปสร้างสีสันอยู่ที่ตึกแกมมี่คุณผู้ชม
ไปร่วมแจมกับพวกพี่น้องแต่ล่าสุดนี่ค่ะเขาไปอยู่ปั๊มน้ำมันคุณผู้ชม
ทินหน้าตึกแกรมมี่แหมมันม่วนอดไม่ได้จะไปร่วมแจม
มาคราวนี้คุณผู้ชมค่ะเหตุมันเกิดในปั๊มน้ำมัน
ขอแวะหน่อยแวะ ปั๊มสักหน่อยเห็นมีโชว์ลำเตอร์อยู่โอ้โห ไม่ พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากค่ะเข้าไปแจมกับพี่ๆเขาเลยแล้วความน่ารักคืออะไรรู้ไหม คุณพี่ที่นั่งข้างๆทั้งสองคนนะคะที่ใส่ชุด นักเรียนคนนึงเนี่ย เขา ไม่รู้นะว่าเนี่ยคือลำเพลินวงศกร ตัว จริงเสียง จริงใอืมอ๋ อ ค่ะ อืมค่ะ อืม อ๋อเป็นนัก ร้องดังเออ เอา ช่ค่ะแหม ก็ร้องเสมือนขนาดนี้เนาะคุณผู้ชมเนาะ ซึ่งจากคลิปนี้นะคะที่ลำเพลินโพสต์ไปก็มีแฟนเพลงเลือดอืม เออ
คนเลยเข้ามาชื่นชมในความน่ารักเป็นกันเองและชื่นชมในเสียงร้องที่มันเพราะจับจิตจับใจนะคะเยอะมากคลิปนี้เนี่ยนะคนดูเป็นแสนคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนั้นสักนิดหนึ่งค่ะ
ก็เลยเป็นภาพจำให้หลายคนตกหลุมรักนะคุณผู้ชมนะ
นี่ถ้าเกิดว่าเจอข้างทางเนี่ยไม่ต้องตกใจนะ
ลำเพลินวงศกรตัวจริงเด้อ